ส่วนลีกในยุโรปตอนนี้ก็ถือว่าคึกคักครับ
และอีกหนึ่งทีมที่คึกคักมากในช่วงนี้ก็คือ

โทษแบนกลับมาเสริมทัพได้แล้วครับ
บาเซโลน่าทีมในศึกลาลิกาสเปน
และเป็นทีมห้าแชมป์นะครับสามารถกลับมาซื้อขายนักเตะได้ตามปกติแล้ว
สั่งห้ามซื้อขายผู้เล่นสองช่วงเปิดตลาด
เนื่องจากละเมิดกฎเซ็นสัญญานักเตะเยาวชน
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีรวมทั้งถูกปรับเงิน
โดนโทษแบนเริ่มจากเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ
ซึ่งนักเตะล่าสุดนะครับที่บาเซโลน่าคว้าตัวมาก่อนถูกแบน
ก็มีหกคนครับประกอบไปด้วย
มาร์คอังเดรเตอร์สเตเกนคลาวดิโอบราโวโทมัสแฟมาเลน
เมอรี่มาติเยอร์อีวานราคิติชและหลุยซัวเรส

โดยตลาดซื้อขายของสเปนนั้นจะเปิดในวันที่สี่มกราคม
ปิดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
ส่วนตลาดซื้อขายนักเตะของทีมในอังกฤษ

ตั้งแต่ในวันที่สองมกราคมและปิดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
ส่วนของอิตาลีฮอนแลนด์และเบลเยียมนะครับ
เปิดในวันที่สี่มกราคมและปิดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เปิดช้าหน่อยครับแต่ก็ปิดในเวลาเดียวกันนะครับ
ส่วนลีกของสเปนนั้นจะเปิดในวันที่สี่มกราคม
และปิดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับ

นัดเปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้วันนี้มีเตะกัน แปด คู่นะครับ
ที่แข่งขันกันอยู่ในเวลานี้เวสแฮมเจอกับลิเวอร์พูล
ซึ่งอัปเดตล่าสุดครับเป็นทางด้านเวสแฮม
ที่นำลิเวอร์พูลอยู่สองประตูต่อศูนย์
เกมนี้เจ้าถิ่นได้ประตูแรกตั้งแต่ในนาทีที่สิบนะครับ
เป็นมิคาอิลอันโตนิโอและเป็นอีกหนึ่งลูกก็คือแอดดี้แคโรครับ
อดีตในเก่าของลิเวอร์พูลมาทำประตูได้
นาทีที่ ห้าสิบสี่ ทั้งสองลูกเกิดจากการหม่งนะครับ
ส่วนโปรแกรมในช่วงสี่ทุ่มก็มีซันเดอร์แล
สตันวิลล่าเลสเตอร์อันดับที่ สอง เจอบอร์นมัธอันดับ หนึ่ง อาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิลนอริชซิตี้เจอเซาท์แฮมป์ตันเวสต์บรอมวิชเจอกับสโต๊กซิตี้และแมนยู
ที่ไม่ชนะใครมา หก นัดควานหาชัยชนะในนัดเปิดศักราชปี สองพันสิบหก เจอกับสวอนซีนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง